มาดูเรื่องของสังขทานกันหน่อยค่ะ
ทุกวันนี้เวลาท่านจะนำสังขทานไปถวายพระที่วัดเนี่ย
ยังใช้แบบสำเร็จรูปกันอยู่ไหมนะคะ
เพจนี้เขาบอกว่าอย่าใช้เลยค่ะแบบสำเร็จรูป
เพราะเราไม่รู้ว่าในถังที่ท่านเอาไปถวายเนี่ย
ที่เป็นสำเร็จรูปเนี่ยมันได้ของครบจริงหรือเปล่า
เพราะล่าสุดมีการรีวิวแล้วนะคะโดยพระรูปนี้เองเลย

เนี่ยจะเป็น อันนี้ยังเต็ม อันนี้ นะฮะอันนี้แถบเดียว
นะฮะ อันนี้สองแถบเนี่ยสองกล่องเข้าไปละอะแล้ว หายสงสัย เห็นไหมฮะ มีอะไรบ้าง นี่แหละโยม
แล้วโยมจะทานไหมเนี่ยโยมทาน

นี่ โยมดูรวมแล้วแค่นี้นะ
แต่กินพื้นที่ตั้งเท่าไหร่
อะไรกระดาษทิชชู่ใช่ไหมแล้วมีอะไรบ้าง

เนี่ย แค่นี้แหละ จบยัง
ก๊อฟปุ้ย ถังสังกฐานเนี่ย หรือว่าชุดสังฆทานเนี่ยชุดหนึ่งประมาณเท่าไหร่ ค่ะ
ถ้าถ้าอย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ยมีสองเก้าเก้า สามเก้าเก้าแน่ๆฮะ
มันจะประมาณนี้ถ้าเกิดไปซื้อตามหน้าวัดนะ อ่าประมาณนี้ฮะ ใช่ คือ
คือเอาจริงพี่เบิร์ตคือถ้าตามห้างเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหานะก๊อฟ
ถ้าเรียนเคยเคยสัมผัสด้วยตัวเองนะคะแต่บางครั้งเนี่ย
สังขทานแบบนี้คือใครก็มาทำสำเร็จรูปได้ไงพี่เบิร์ต
คือคนซื้อไปเนี่ยซื้อด้วยใจบริสุทธิ์ไอ้คนจัดเนี่ยหลอกพระนะ

โอ้กล่องเบอร์เริ่มอะเนื้อ ทิชชู่นิดเดียว อะ เอามาม้วนนิด เดียว

แล้วทันโทษนะทิชชู่ที่ใช้เนี่ยน่าจะละลายในมือเลยแหละ

เช็ด ขออนุญาตนะ ถ้าเช็ดก้นน่ะ เออ รับรองละลายเลยอะนะคะคือของแทบจะไม่ได้คุณภาพอะค่ะ นี่พระ ชำระอะนะ ครับ
ท่านรีวิวให้ดูเองเลยนะคะแล้วท่านก็บอกว่าไม่
สนับสนุนให้ญาติโยมเนี่ยไปซื้อชุดสังขทานที่

ถ้าเกิดว่าจะเอาของมาถวายพระที่วัดจริงเนี่ย
ควรไปเลือกซื้อที่ท่านจำเป็น

แล้วเทียนเมื่อสักครู่ตอนที่ท่านรีวิวนะ

ว่าคุณภาพของเป็นยังไงนะคะ

นำมาโพสต์ไว้พร้อมกับข้อความระบุบอกว่า

มาดูเครื่องสังขทานสำเร็จรูป
วางขายเกลื่อนคุณภาพนั้นได้หรือไม่

จะใช้คำว่าหลอกลวงผู้บริโภคได้เลย

ไม่จำเป็นอย่าซื้อเครื่องสังขทานที่เป็นชุดแบบนี้เลย
ซื้อของที่วัดหรือพระจำเป็นต้องใช้มาถวาย

ดีกว่าถังสำเร็จรูปแบบนี้เยอะเลยครับ
นะคะก็บอกแบบนี้ซึ่งก็เห็นด้วยนะคะ

คือปัจจุบันเดี๋ยวนี้ผมก็จะไปซื้อของมาเองเนอะ
แล้วก็มานั่งห่อเองให้เราเห็นกับตาว่ามันของเป็นคุณภาพดี
ใช่เราเองก็สบายใจพระท่านรับเองท่านก็จะสบายใจ
แต่ผมก็รู้มาว่าการจะทำบุญตักบาทจะถวายของพระต้องให้ของดี

ทำกับข้าวจะใส่บาทต้องของของที่ดี
มีประโยชน์ทำใส่บาทผมคิดผมรู้มาถูกใช่ไหม
ได้บุญแบบแท้จริงอะนะนะครับ